คุณผู้ชมค่ะพูดถึงดารากันบ้างดีกว่า
ดาราจะสวยต้องทำยังไงคะ
ถูกต้องแล้วค่ะแล้วยิ่งได้ช่างแต่งหน้าคู่บุญบารมีเนี่ย
มันจะยิ่งเสริมความสวยความเจิดความฉ่ำให้ไปอีก
คุณผู้ชมนะเหมือนกับดาราท่านนี้จะเป็นใครติดตามใน
อบบอกเลยนะคะว่าทำคนเดียวไม่ได้

เขาบรีฟกันแบบธรรมชาติใช่ค่ะแบบนกชะนีบางข้าง
มากันทั้งป่าไปเลยแม่ แต่งเสร็จก็เตรียมเลยนะคะ เตรียมหาหมอ
ทั้งหมอหน้าหมอใจ หยอกค่ะชอบนะคะช่วงนี้ที่มาสายฮา
โนดราม่าแต่น่ารักถูกใจเอฟซี
เจาะแจ๊ริมจอ